ยังอยู่ที่เรื่องของการเมือง
เพราะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับคนการเมือง
และคนการเมืองท่านนี้นะคะมีข่าวทุกสัปดาห์เลย

เมื่อวานนี้เชื่อว่าใครหลายคนน่าจะได้ดูคลิป
ของคุณปารีนาไกรคุบสสจากพรรคพลังประชารัฐจังหวัดราชบุรีกันแล้วนะคะ
คือชาวบ้านในพื้นที่ไปร้องเรียนว่ามีบริษัทผลิตโรงงานอาหาร
ก่อตั้งอยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี

แต่ไม่รับฟังความ คิดเห็นของประชาชน ค่ะ ดูตามถนนนะครับชื่อคุณ
ประชาชนกลัวกลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นปัญหาในอนาคต
ก็เลยเอาไปร้องเรียนนะคะคุณปรินานำทีมลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปคุยกับเจ้าของโรงงานแล้วก็เกิดการปะทะคารมกัน
และในช่วงปะทะคารมกันเนี่ยต่างคนต่างถ่ายคลิปนะ

เจ้าของโรงงานก็ไปพูดคุยใกล้กับคุณปารินา
คุณปรินาโบกมือไล่เลยถอยไปปากเหม็น
แล้วเจ้าของโรงงานเขาตอบโต้ว่าอย่างไร

ของใครที่ทำชาวบ้านเดือดร้อนแล้วท่านสสทำผม
เดือดร้อนล่ะครับ แล้วท่านนี่นะครับเจ้าของโดยจริง ดิอันนี้มันเจ้าของ

ครับ ไม่เป็นไรครับท่านสสก็เหม็นพอกับผม คุณนะคนที่ไหน คนละ
บุรีครับ ครับ คนราชบุรี บ้านอยู่ที่ไหนเพิ่งย้ายอะดิมาจากไหนไปดูที่ทะเบียนนี่ย้ายมาเมื่อไหร่คุณไปถามคุณพ่อคุณนะฮะคุณ
ทวีไกรคุปต์อะผมเลือกเขามาผมอยู่ราชบุรีตั้งผม
มาใหม่คุณพ่อคุณผมไม่ต้องไม่เลือกคุณอยู่แล้ว ถ้ารู้อย่างนี้ไม่เลือกคุณอยู่แล้วไม่เลือกหรอกไม่ต้องเลือกเพราะไม่อยาก เพราะว่าคุณมาที่เนี่ยแล้วคุณมาทำความเดือดร้อนให้กับประชาชน ที่ผมบอกผมเลือก
เรื่องรุ่นคุณพ่อคุณ เออคุณไม่ต้องมาพูดหรอกไม่ต้องมาอ้างนะเพราะชาวบ้านเขาไม่เอา
ไม่ได้ไปโกงใครมาไม่ได้ไปลุกไม่ได้ไปอะไร
ที่นี่ผมซื้อโอนถูกโฉนดตามถูกต้องมีโฉนด

ตรงนั้นผมตามกฎหมายผมว่ากันตามกฎหมายแล้วไปคุยกัน

ใช่ไหมครับก็เหมือนใครบางคนที่โดนสาบแช่งเดี๋ยวก็ตายเหมือนกัน

ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็แถไปเรื่อย

ท่านสสที่เคารพครับผมไม่ได้สนใจเลย

ผมสนใจต้องสอสอเลยไม่สนใจ
เป็นไงคุณ ตอบโต้กันดุเดือด
ท่อนที่สองนอกจากเรื่องของปากเหม็นแล้วเนี่ยนะคะ
เป็นการสอบถามคุณปรินาสอบถามว่าคุณเป็นคนนอกพื้นที่
แล้วมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในพื้นที่หรือเปล่านะคะ
เจ้าของโรงงานเขาก็บอกผมเป็นคนในพื้นที่
ยืนยันผมเป็นคนในพื้นที่เพราะผมเนี่ยเคยเลือกพ่อคุณด้วยซ้ำ
เพราะว่าคุณปรินายังมีการท้าบอกอันไหนขอมาดูทะเบียนราชหน่อยซิ
ย้ายมาอยู่เมื่อไหร่ เออเขาก็ยืนยันเขาเป็นคนในพื้นที่
เพราะเขาเคยเลือกคุณพ่อคุณปรินาโบกมือปัดอีกแล้วบอก
ที่หลังไม่ต้องมาเลือกแล้วนะนี่ไล่ไปหนึ่งเสียงเรียบร้อยแล้วนะคะ
จากนี้ท่อนถัดมาค่ะเจ้าของโรงงานเหน็บด้วย
ผมเป็นคนในพื้นที่และที่ดินที่ผมกำลังจะสร้างโรงงาน
ผมซื้อถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้เหมือนใครบางคน
อ่าเหน็บไปหนึ่งดอกเนี่ยนะคะอันนี้เป็นคำพูดทั้งหมด
แต่ที่มาที่ไปเอาฟังแบบนี้หน่อยนะคะคุณปารีนาเขาเป็นสสไง
สอสอในพื้นที่ก็ต้องทำงานเพื่อประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะคะ
ที่มาที่ไปก็คือการได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน ร้องเรื่องร้องเรียนนี้
ร้องเรียนต่อไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการมาชี้แจงกับชาวบ้านว่า
โรงงานดังกล่าวสร้าง ถูกต้อง โรงงานดังกล่าวทำถูกต้องก่อสร้างได้
ต่อมาค่ะได้ทำหนังสือไปยังผู้ว่าหนึ่งพฤศจิกายนปีที่แล้วบอกว่า
โรงงานที่กำลังก่อสร้างอยู่ห่างจากโรงเรียนและวัดหกร้อยเมตร ซึ่งคุณปรินาเป็นคนวัดเอง
บอกแบบนี้โดยกฎกระทรวงที่ใช้บังคับผังเมืองฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดข้อสิบ
ระบุแบบนี้ค่ะเธอบอกว่าระบุว่าโรงงานจะต้องอยู่ห่างจากโรงเรียนและวัดไม่ต่ำกว่าหนึ่งกิโลเมตร
แต่อันนี้มันหกร้อยเมตรเอง
จนถึงวันนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดมาตรวจสอบและหยุดการก่อสร้าง
ก็เลยขอให้ผู้ว่าจังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดำเนินการให้ถูกต้องด้วย
แต่ในช่วงระหว่างของการร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการ
เธอก็เลยจะต้องนำทีมคนที่อยู่ในพื้นที่บางส่วน ลงไปดูพื้นที่จริงๆแล้วก็เกิดการปะทะกันขึ้นนะคะ ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ข่าวนี้แทบทุกวันจริงนะคะ